เอาล่ะพูดถึงเรื่องของกีลงกีฬา

ดีวอร์มรอเลย
กีฬาที่จะพาไปเกี่ยวกับเรื่องของการปั่นจักรยาน
แล้วก็เป็นเรื่องของไอเดียด้วย

เขาก็มีไอเดียดีในการนำจักรยานมาให้ได้ปั่นกัน
นอกจากจะเป็นการได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ยังช่วยเติมออกซิเจนในน้ำ

เด็กเยาวชนหลายคนก็มารอต่อคิวเลย
เพื่อที่จะมาร่วมปั่นจักรยานรักโลก

เคหะเมืองใหม่บางพลีโครงการสี่
ก็ติดอยู่กับสนามกีฬาตำบลบางเสาทง
อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการนะคะ

นายอนันต์ตั้งเนียนนาชัย
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเสาธงเขาก็ทำขึ้นมาค่ะ
ก็นำชิ้นส่วนจักรยานมาดัดแปลง

ให้ประชาชนได้มาเดี๋ยวบางคนปั่นถอยหลัง
ทักษะขั้น เทพ จะ จะเอาแบบไหนก็ได้
ตามสะดวกเลยเพราะว่าจักรยานคันนี้ไม่ล้มนะ
เป็นการชอบฝึกปั่นก็ได้นะคะ
นอกจากได้ฝึกปั่นออกกำลังกายแบบนี้แล้ว
ก็ยังช่วยเติมออกซิเจนในน้ำค่ะ
เมื่อน้ำมีออกซิเจนมากขึ้นก็ช่วยบำบัดน้ำเสียได้ด้วย
นี่ก็ได้รับความสนใจจากเด็กมากมายเลยนะคะ
นายอนันต์ก็ยังหวังอยากจะให้จักรยานรักโลกคันนี้
เป็นต้นแบบของอุปกรณ์ที่จะได้ประโยชน์ทั้งการออกกำลังกายแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
คิดมาเพื่อให้ทุกคนเอาไปทำนะก็คิดมาก็ไม่ไม่ใช่เกิดจากความต้องต้องยอมรับว่าการที่ตอนนี้เสร็จขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่ใช่เกิดจากเราคนเดียวเพราะเราก็ไปถามผู้รู้ถามคนที่เขามีความชำนาญแล้วก็คือทำอย่างนี้มาพอสมควรแล้วก็แนะนำแล้วเราก็ทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นว่าเราได้จากคนที่มีความรู้แล้วเนี่ยคนที่อยากได้ก็ชุมชนไหนอยากใช้ก็เอาไปเลยเอาไปทำต่อเลยเพราะถือว่ามันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างจากเขา
พอทำออกมาแบบนี้คุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวค่ะ
เพราะสามารถลดต้นทุนการใช้ไฟฟ้า
บำบัดน้ำเสียของชุมชนได้ระดับหนึ่งเลยนะ
ชาวบ้านคนในชุมชนเองก็ชื่นชอบค่ะ
ก็เลยว่าหลังจากนี้จะทำเพิ่มอีกสามคัน
เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในชุมชน
อนาคตก็มีแนวคิดที่จะใช้จักรยานปั่น
เพื่อสูบน้ำจากสระมารดน้ำต้นไม้ในชุมชนต่อไปด้วยนะคะ
โอ้โหแนวคิดเขาดีจริงนะ ปัน เออ

ยังทำให้น้ำมันมีออกซิเจนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดจะปั่นจนสูบน้ำมาลดน้ำต้นไม้ได้ด้วย
คุณดูคุณเริ่มจะคึกคักอยากจะไปเห็นจักรยานแบบนี้อยากจะไปลองปั่นดูบ้าง ไอ้ท่าปั่น
ปั่นนี่ไม่ใช่เหมือนจะขี่มงขี่ม้า ดูคึกคักไง ยังไง นั่นมันปั่นหู ปั่นปั่น ดิฉันปกติดิฉันปั่นยังไงรู้ไหมคุณ คนละแบบกัน คนละแบบ มีหน้าล่ะ